ต่อเนื่องกันที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ

ก่อนหน้านี้มีการถกกันมานานหลายปีแล้ว ครับ
ควรจะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงหรือไม่
ก่อนหน้านี้มีเสียงคัดค้านออกมาเยอะพอสมควรนะคะ
ว่าจะเป็นการทำลายธรรมชาติหรือเปล่า
สร้างกระเช้าต้องตัดต้นไม้ไหม
แล้วก็จะเสียความภาคภูมิใจเวลาคนที่พิชิตภูกระดึง
แล้วก็ภูมิใจว่าขึ้นไปถึงภูกระดึงแล้ว
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่นะคะ

เห็นด้วยที่จะให้สร้างกระเช้าขึ้นบนภูกระดึงนะคะ
ดังนั้นรัฐบาลก็จะเดินหน้าค่ะ
ในการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงนะคะ
เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยว
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำลายธรรมชาติไม่มีการตัดต้นไม้นะคะ
เพราะว่าใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศที่ทันสมัยในการสร้างกระเช้าค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ระบุนะคะว่ารัฐบาลจะเดินหน้าสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง
มูลค่า หกร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
ตามที่องค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเสนอ
โดยแบ่งใช้งบประมาณออกเป็น สาม ปีค่ะ

พร้อมยืนยันว่ามีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ
สามารถสร้างรายได้สร้างงานให้กับคนในพื้นที่
เพราะว่าผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนจังหวัดเลย

เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและสร้างรายได้
ส่วนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาที่ตามมานั้นมีการศึกษาเป็นอย่างดีแล้ว
หากผ่านความเห็นชอบคาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม ปีก่อสร้างให้แล้วเสร็จ
สำหรับการสร้างครั้งนี้จะใช้เทคโนโลยีใหม่จากต่างประเทศค่ะ
โดยจะมีการเจาะหลุมไม่มีการตัดต้นไม้นะคะใช้พื้นที่สร้างฐานกระเช้าแค่หนึ่งไร่เท่านั้น
ส่วนจุดที่ตั้งจะอยู่ในหุบเขาที่ไม่บดบังทัศนียภาพของภูกระดึงค่ะ